เรื่องของรับน้องโหดที่ทำให้นายพัดยศชนพักดี
หรือว่าน้องเปรมอายุสิบเก้าปีเสียชีวิต

ร้องเพลงไม่ถูกร้องเพลงไม่ได้เนี่ย
ชกท้องชกหน้าอก

เป็นข่าวใหญ่ที่เมื่อวานเราได้นำเสนอแล้ว

ถึงการเอาผิดกับรุ่นพี่ทั้งหมดทั้งมวล

หรือว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์เพราะไม่
ปราม แม้ว่ารุ่นพี่จะมาขอขมาก็ตาม
แต่ว่าทางครอบครัวบอกว่าโอ้โหให้อภัยไม่ได้

ที่นายพัดยศชนพักดีหรือว่าน้องเปรมอายุ สิบเก้า ปี
เป็นนักศึกษาปวสชั้นปีที่๑
สาขาช่างกลโรงงานวิทยาลัยนวัตกรรมวิชาชีพ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เสียชีวิตจากกรณีที่รุ่นพี่ปีสองเนี่ย
พาไปรับน้องตอนดึกดื่นนะคุณนะ
พาไปรับน้องกลางทุ่งนากลางไร่อ้อย
แล้วก็ทำร้ายร่างกายในกิจกรรมรับน้อง

เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมช่วงเวลาสักประมาณ ห้าทุ่ม
ล่าสุดเรื่องนี้พันธ์ตำรวจเอกคณสนันสุวรรณทรัพย์
ภูมิกับการสพมะเริงที่อำเภอเมือง

เปิดเผยออกมานะครับบอกว่าวันนี้ตำรวจ
ได้เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมรับน้องทั้งหมด
ซึ่งมีทั้งกลุ่มรุ่นพี่ที่เป็นนักศึกษาปวสปีสอง
และกลุ่มรุ่นน้องนักศึกษาปวสปีหนึ่ง
ที่ไปรับน้องกันประมาณอีกสามสิบคน
รวมทั้งอาจารย์ที่ดูแลนักศึกษามาสอบปากคำทั้งหมด
นี่ครับเข้ามาพบตำรวจแล้วนะคุณนะ
แต่ละคนก็ก้มหน้าก้มตาแล้วฮะ
ถ้าเป็นรุ่นพี่ก็สลดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ส่วนที่เป็นรุ่นหนึ่งปีหนึ่งปีเดียวกันกับน้องเปรม

ว่าตอนนั้นถูกรับน้องด้วยวิธีการอะไรบ้างคุณ

รุ่นปีหนึ่งที่ถูกรับน้องเนี่ย
เปิดเผยออกมาว่ารุ่นพี่ปีสองเขาทำอะไรบ้าง
คุณพาไปเข้าป่า แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย

แล้วพอไปถึงนะบอกว่านี่เป็นการรับน้อง
ให้แก้ผ้าหมดเลย ต่อหน้าผู้หญิง เออ
ผู้หญิงนั่งมองอยู่ว่าผู้ชายแก้ผ้า
แบบไม่ใส่อะไรเลย เลยหมดเลย

คลานต่ำทั้งคลานกับพื้นที่เป็นดินอะไรอย่างนี้
แล้วก็มีให้ร้องเพลงให้ร้องเพลงประจำของคณะของภาคเนี่ย
พอร้องไม่ได้ร้องผิดก็โดนต่อยโดนทำร้าย
ร้องไม่ได้โดนตุ้ยท้องหรือว่าโดนชกเข้าที่หน้าอกนะฮะ

เพราะโดนเข้าที่ลิ้นปี่จุดสำคัญนะครับ

เพื่อที่ตำรวจจะได้สอบสวนหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ว่ามีใครเกี่ยวข้องแค่ไหนอย่างไรนะครับ
ซึ่งขณะนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครเพิ่มเติม
มีเพียงกลุ่มรุ่นพี่เจ็ดคนเท่านั้น
ที่ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่น
จนทำให้ผู้อื่นนั้นถึงแก่ความตายนะครับ
แต่หากการสอบสวนพบว่าใครมีส่วนร่วมในการกระทำผิด
ก็จะแจ้งดำเนินคดีแจ้งข้อหาเพิ่มต่อไป

กลุ่มรุ่นพี่ที่เกี่ยวข้องแม้ไม่ได้เป็นคนลงมือชก
แต่เป็นคนที่ไม่ห้ามปรามจะผิดในข้อหาอะไรได้ไหมนะครับ
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรพงศ์วัชโรภากุล
รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา
และก็สิทธิ์เก่าสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
เปิดเผยนะครับว่าตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยได้ให้ความร่วมมือกับทางตำรวจ
ในการสอบสวนหาตัวผู้ที่เกี่ยวข้อง
และร่วมกันกระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งทางมหาวิทยาลัยได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องที่เกิดขึ้น
เพื่อหาตัวผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดทั้งหมด
มาลงโทษตามระเบียบของทางมหาวิทยาลัยด้วย
แล้วก็จะเรียกประชุมคณะกรรมการสอบสวนภายในสัปดาห์นี้นะครับ
ส่วนเรื่องการเยียวยาครอบครัวของน้องเปรม
เบื้องต้นทางมหาวิทยาลัยพร้อมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่าง

ซึ่งทางพ่อแม่ของน้องเปรมก็มีความประสงค์
จะนำศพของน้องกลับไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
โดยทางมหาวิทยาลัยก็พร้อมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในส่วนนี้
พร้อมกับเยียวยาครอบครัวของน้องเปรมให้ดีที่สุดอย่างเต็มที่นะครับ
แต่ก่อนที่จะนำร่างของน้องเปรมไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่พื้นที่บ้านเกิดที่นครศรีนะคุณ
คุณพ่อและคุณแม่อยากที่จะส่งศพของลูก
ไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
เนื่องจากน้องเสียชีวิตแบบไม่ปกติ

แล้วก็น้องเสียชีวิตก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
ก็เลยต้องจำเป็นนำร่างไปผ่าพิสูจน์ในห้องความดันลบ

แล้วก็นำผลการชนะสูตรมาใช้ประกอบสำนวนคดีต่อไป
ซึ่งคุณแม่แล้วก็คุณพ่อของน้องเปรมผู้เสียชีวิต
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องให้ถึงที่สุด
แม้กลุ่มนักศึกษารุ่นพี่ทั้งเจ็ดคนที่ก่อเหตุ
จะกราบขอขมาแล้วก็ตาม
แต่ก็คือรับไหว้นะ

เพราะว่าตอนที่พาน้องเปรมไปหาหมอที่โรงพยาบาล

หมอพยายามปั๊มหัวใจนานเป็นชั่วโมงเลยนะ

และอีกอย่างฮะทางรุ่นพี่ที่ทำการรับน้องเนี่ย
ไม่ให้ข้อมูลใดเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของน้องเปรม

ดังนั้นคุณหมอบอกมันเป็นการตายผิดธรรมชาติ
ก็เลยต้องส่งตรวจชนะสูตรด้วยนะฮะ